ชีวิตส่วนตัวจริงพี่มีเมียป่ะ?

เดี๋ยวขอเรื่องความรักเชิญดวง

คืออย่างนี้นะตามดวงชะตาเนี่ย

คือคนเกิดในสามราศี

ราศีพฤษภราศี
ราศีมีนพิจิกราศีมีนพิจิก

หรือมีความรักไม่เป็นไปตามปกติ

ซ้อนซ่อนเงื่อนปิดบังอำพราง

พี่เอกชัยก็เป็นเกิดในสามราศีนี้

แปลว่า จะต้องเคยมีความรัก
ที่มีคนรักที่เป็นไปตามปรารถนา

เคยสมเคยได้เคยมี

ก็แปลว่าความรักที่มีจะต้องเป็นความรัก
แบบมรณะลึกลับซับซ้อน

ตอนมันเป็นเหตุผลส่วนตัว
บางประการนี่คือความหมาย

จะมีแบบเปิดเผยไม่ได้ ส่วนจะมี

ชิดจะไม่ขาดรักทั้งหมดทั้งมวลที่ทายไป
มันก็ยังมีจุดปิดท้ายอยู่ตอนหนึ่งว่า
พอวันหนึ่ง เมื่ออายุขึ้นประมาณสักสามสิบห้าปี

ความรักไม่ใช่สารณะหรือสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต
เพราะชิดจะต้องมีเวลาไปทำภารกิจธุระภาระเรื่องอื่น
ดังนั้นถ้าความรักมันมาเป็นธุระภาระความวุ่นวายอีลุงตุงนางนี่นู่นนั่น

และเอารักที่มีอยู่เป็นพลังมาทำงานทำนู่นทำนี่ทำนั่น

เฮ้ยเด็กๆเอาพานมาไหว้เขาจะไหว้แล้ว
เอาพานมาให้นะ ใช่ไหม

คือ ผมแทบไม่ต้องพูดอะ
ส่วนตัวผม ผมมีความรู้สึกว่าเมื่อมาถึงวัย สามสิบห้า ที่อาจารย์พูดมาตะกี้เนี่ย
คือเป๊ะเลยจังหวะนั้น สามห้าสามหก ผมคิดว่าผมอยู่กับครอบครัว
มีแม่มีน้องมีหลานที่ดูแลและก็รับผิดชอบ ทุกคนหวังในตัวผมทั้งหมด
แล้วการบริหารการจัดการที่บ้านของพี่เอกมดดำน้องแหม่มเป็นกงสี
การทำงานอะไรก็แล้วแต่เป็นกงสีหมด โดยที่มีให้น้องเป็นผู้จัดการ ดูแลเรื่องทรัพย์สินอะไรต่างๆ ทั้งหมด อือฮึค่ะ
อยู่กันด้วยความรักและความเข้าใจ ลุงคือพี่เอกเป็นหลักใหญ่ในบ้านของครอบครัว
เมื่อเป็นแบบนี้มา ก็เลยคิดว่าวันหนึ่งถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในบ้าน
แล้วมาดูแลจัดการเรื่องทรัพย์มรดกทั้งหมด
ซึ่งเราก็ได้เห็นกันอยู่แล้วว่าตามข่าวหนังสือพิมพ์ตามอะไรก็ตามแต่เรื่องมรดกเรื่องทรัพย์สินเนี่ยมันถึงขนาดฆ่ากัน อืม
เพราะฉะนั้น โอเค ถ้าเกิดเราเอาคนอื่นเข้ามาปล่อยปลอมอยู่ในบ้าน แล้วทำให้ชีวิตในบ้าน พัง พัง
ไม่เอา พี่ขอเลือกครอบครัว พี่จะไม่เอาคนอื่นเข้ามา แล้วเอาคนนั้นมาให้ทรมานกับเรา อืม อื
เอาคนนั้นมาให้ลำบากกับเรา จะเป็นอะไรก็ตามแต่พี่จะไม่ยอมให้คนนั้นมาทรมาน
ถ้าเรารักเขารักกันได้ คบหากันได้แต่จะให้เอาทุกคนหรือเอาคนที่เรารักเข้ามานั่งแล้วทำท่าเป็นภรรยา
แล้วมาดูแลทุกอย่างแทนคนในครอบครัว ไม่มีทางจะเป็นไปได้ ไม่ได้
เพราะฉะนั้นความรักที่แท้จริงที่เกิดขึ้นอยู่ในทุกวันนี้ที่พี่มี ก็คือความรักในครอบครัว ค่ะ
แล้วถามว่าเราขาดไหม ไม่ขาดแล้ว ในเมื่อไม่ขาดแล้ว หาตังเก็บตังไว้
แล้วส่วนหนึ่งยังเก็บเอาไว้ที่ตัวเองเผื่อหลานไม่เลี้ยง
มาเยี่ยมครั้งหนึ่งก็ให้แหวนเพชรมันไปวงหนึ่งเดี๋ยวมันมาบ่อยเชื่อสิมา ไปวงหนึ่ง พี่เอก
นี่คือตัวเองที่คิดเอาไว้ว่า วันหนึ่ง ตัวเองอยู่ตรงนี้ตัวเองมีความสุขแล้ว
แล้วเรื่องราวของทางเพศณปัจจุบันนี้วัยเราขนาดนี้ก็ไม่น่าจะบ่อยแล้วล่ะ
พี่เอกครับ เป็นอย่างนี้นะ ไอ้เรื่องของความรักเนี่ย
คิดดูนะว่าเราเรามาจนบัตรนี้แล้วอะใช่ไหม ที่พี่มีเกราะคือครอบครัวเนี่ย
คือพันธุปัตตนิเขาเรียกแต่งกับครอบครัว คนอื่นอย่าหวังจะเข้ามาในครอบครัวเลย
แค่มันกับเรารู้จักกันแล้วคนอย่างเราเนี่ยแสนจะโรแมนติกใจดี
เป็นที่หนึ่งเลยอยากได้อะไรจัดให้โรแมนติกอ่อนหวานนุ่มนวล
เรื่องที่เรามีพึงมีในผู้ชายคนหนึ่งที่มีในโลกนี้
มันก็ยังสร้างความเป็นเจ้าของอยู่ไหนกลับบ้านกี่โมงตอนนี้ทำอะไร
แล้วชิดเราอยู่ในวงการอยู่เป็นเพื่อนรู้จักนะ
เขาไม่เคยอยู่แบบเรายิ่งถามเยอะเลยมันก็เริ่มแค่นี้ยังเยอะเลยคิดดูอะ
แล้วถ้าเกิดมันจะมาอยู่ในครอบครัวมีเยอะยิ่งกว่าแล้วพี่คิดไหมเอางี้
คือทุกอย่างนะอาจารย์เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเมีย ไม่มีแต่ทำไมมีลูก
ทำไมมีลูก เขายินดีจะบอกให้เท่าที่อยากบอก
ทำไมมี ลูก ทำไม เออทำไมถึงมีลูกพี่เอกพี่เอกไปทำลูกกับเขาตอนไหน
ลูกมีแต่ลูกบุญธรรม ป้ามีแต่ลูกบุญธรรมน้อง เค วินก็อยู่ต่างประเทศอ้าว ที่เรารอนะ อ๋อ รับ
ก็รับเข้ามาเป็นลูกบุญธรรม ใช่ครับคนก็จะเข้าใจว่าเป็นลูกพี่ รับเป็นลูกบุญธรรม
แล้วก็พอพี่บอกว่าไม่ใช่เขาก็บอกว่าพี่ก็ไปซุกเอาไว้
ก็แล้วแต่ก็แล้วแล้วแต่เอาที่สบายใจก็แล้วกัน แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ชื่อน้องไพศาล

น้องไพศาลนี่ยี่สิบสี่แล้วครับผมเลี้ยงมาตั้งแต่เจ็ดแปดขวบ อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นลูกเหมือนกัน และเควินอะ
เควินนี่ตอนนี้สิบห้า ส่งไปเรียนต่างประเทศ
ก็ไปอยู่กับแม่เขาที่อยู่ที่โน่นแม่เขาอยู่ที่นอรเวย์อยู่แล้วก็
ก็ปีหนึ่งก็ไปเยี่ยมลูกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็
ก็ คือจริงผมเลี้ยงเด็กมากกว่านี้อีก
ใช่ไม่ใช่อาจารย์คือส่งเด็กเรียนหนังสือ ให้ทุน ให้ทุน
แต่ว่าคนนั้นจะต้องมีข้อแม้ว่าคุณต้องรำโนราเป็น
ในใต้นี้ผมให้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ทุน
ก็คือมีเด็กที่ทุนเรียนทุนผมแต่ละเดือนแต่ละเดือนอย่างเงี้ยเยอะ
แต่มาสรุปตรงนี้นะครับว่ามีคนหลายคนถามผมอยู่ตลอด
แล้วก็มาจนบัดนี้ผมอายุห้าสิบกว่าเนี่ย
เรื่องรสนิยมทางเพศผมคิดว่ามันเหมือนเรื่องกางเกงใน
ที่ไม่ควรจะต้องตอบว่าวันนี้เรานุ่งสีอะไร
เพราะว่ามัน เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ควรที่คุณอยากรู้ไปทำไม ถาม
รู้แล้วมันคุณได้อะไรขึ้น มันอะไรขึ้นมันมีความสุขอะไรเพิ่มขึ้น
หรือว่าผมบอกว่าผมชอบอะไรแล้วคุณไม่ได้มันไม่ใช่

บุตรบริวารดวงเขาจะดีไหมฮะ เออ เออ
อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ ก็ห่วงเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าลูกจะพึ่งได้ไหมต่อไปวันข้างหน้า
อ๋อเหรอห่วงว่าจะพึ่งได้หรือพึ่งไม่ได้ ไม่ได้คิด

คิดว่าเขาจะพึ่งตัวเขาเองได้หรือไม่
คืออย่างนี้นะครับ มันชัดเจน
ดาวเจ้าเรือนพบดาวเจ้าเรือนพบปุตตะ
แปลว่าบุตรเนี่ยปุตตะไปเป็นประร่วมดาวเสา
เสา ร่วมกับดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ
เสาถึงรักถึงจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติ
ไม่สามารถที่จะเอาบุตรเอาภรรยาถ้ามีวงเล็บถ้ามี
มาเลี้ยงแบบครอบครัวอย่างที่คนอื่นเขาเป็น
แต่สามารถที่จะอุปการะทั้งทางใกล้ทางไกล
ไรเองไปไกลอก ไปต่อสู้ไปดิ้นลนและอยู่ในวิถีที่ข้าสนับสนุน
เขาก็จะสามารถเติบโตได้ถ้าดวงชะตานี้เอามาเลี้ยงมาใกล้
เมื่อไหร่ไม่ว่าจะเป็นบุญธรรมเรื่องก็ตามทีปัญหาเพียบ ถ้างั้นพี่เอก
ทำถูก ที่ ส่งทำถูกมากเลย เหมือน กับมีบุญวาสนารู้ว่าต้องทำแบบนี้
ครับ ดวงสุขภาพดวงอุบัติเหตุ หนึ่งสุขภาพตามดวงชะตาเกิด
วันจันทร์ดาวอายุในดวงชะตาอยู่ในเรือนพุธซึ่งเป็นเรือนเดช
แปลว่าเป็นคนแข็งแรงมากไอ้สุขภาพที่เกี่ยวกับช่องท้องลำไส้
เนี่ยนะที่เป็นไปเนี่ย มันก็เป็นเป็นให้หายเป็นเป็นให้หายเพราะการ
ประทานอาหารไม่ตรงเวลาบ้างลมในท้องเยอะบ้างนู่นนี่นั่น
เป็นปกติธรรมดามีได้หายได้และไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง รุนแรงไม่มี
ลามไปถึงมะลงมะเร็งไม่มีสองอุบัติเหตุที่จะถึงขนาด
แขนขาดขาขาดไม่มีสามจะถูกยิงตายไม่มีนะถูกวางระเบิด
ไม่มีเพราะฉะนั้นแค้วคลาดปลอดภัยนิรันตรายไม่ต้องกลัวอะไร
ดวงชะตานี้สามารถอายุมั่นขวัญยืนอายุยืนยาวมาก
เป็นคนสุขภาพดีและสามารถหายได้ตามปรารถนา

วางแผนอนาคตไว้อย่างไร

อยากมีศูนย์การเรียนรู้ เรื่องงานวัฒนธรรมล้วนๆในภาคใต้สักที่หนึ่ง อืม
เป็นเหมือนกับ เหมือนกับเป็น มูลนิธิหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
มีเนื้อที่สัก สี่ห้า ไร่ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญพิเศษ
เกี่ยวกับเรื่องมโนราหนังตะลุงแต่ละสาขา

แล้วก็เอาองค์ความรู้ที่ตัวเองมีทั้งหมด ให้มันเป็นสาระ
อย่าให้แผ่นดินกลบหน้าเราไปเฉย เกิดขึ้นแน่นอน
แล้วก็เอามาสอนเด็กทั้งภาคใต้
ต้องขอโทษพี่น้องชาวภาคกลางภาคเหนือ หรือภาคอีสานนะครับ
เพราะว่าผมคิดว่าแต่ละภาคคุณก็มีบุคลากรที่สำคัญของคุณอยู่แล้ว
ใช้เขาให้เป็นก็แล้วกัน ส่วนในทางภาคใต้อืม

ผมเชื่อว่าถ้าตราบใดที่แผ่นดินยังไม่กลบหน้าผม
ผมจะสู้เรื่องนี้และจะทำเรื่องนี้ไป
โดยไม่ไม่พักครับ

สุดท้ายค่ะพี่เอกค่ะฝากข้อคิด
ผมว่า คนที่ ไม่รู้จัก ว่าตัวเองเป็นอะไร
ไม่รู้จักตัวตนของตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไร
ก็จะไม่มีวันไม่มีวันถึงเส้นชัยได้
เพราะหากว่าเราไม่รู้จักว่าตัวเราคืออะไร

สิ่งที่อยากจะให้คิดให้มากที่สุดก็คือบุพการี
เป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือการตอบแทนท่าน
มาถึงวันนี้ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุด
ก็คือขอให้คุณรู้จักตัวเองและก็รู้จักประมาณตน

สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้อยู่กับสิ่งนั้นนานๆ

แล้วก็รักในสิ่งที่เป็นรากเหง้าของเรา
เราอยู่กับสังคมที่กำลังก้มหน้า
แล้วไปเห็นชีวิตคนอื่นที่ทะยานไปไกลเหลือเกิน

วันนี้สัมภาษณ์พี่เอกเองก็ลืมไปว่า

เหนื่อยนักก็ขับไปตั้งหลักใหม่ในจุดเดิม

วันนี้ได้ข้อคิดดีๆจริงๆฮะว่า

เขาบอกตลอดเลยว่าถ้าหาทางออกไม่ได้

บทเรียนชีวิตอย่างหนึ่งคือ

เราพยายามทำพัชนะรองน้ำฝน

น้ำค้างแต่ละหยดก็อาจจะมีความหมาย

แล้วคุณล่ะได้ทำหรือยัง

ที่ทำให้เราได้เปิดตาให้สว่าง

ให้รู้ว่าเราเป็นอะไร

ขอบคุณคุณเอกชัยศรีวิชัยค่ะ

กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้

ผ่านดวงชะตาโดยพ่อหมอลักษณ์ของเรานะคะ

เวลาสี่ทุ่มทางช่องไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง สวัสดีค่ะ
ตอนนี้แข็งแรงยังคะสภาพจิตใจ
แข็งแรงเวลาอยู่กันหลายๆคนค่ะ
แต่ว่าถ้าอยู่คนเดียว ก็มีบ้าง

เดี๋ยวเสียงหัวเราะบ่งบอกอะไรบางอย่าง
เป็นดวงตัวเงินตัวทอง
ผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงไหนตรงนั้นรวย

ก็ต้องจบและจากหรือตายจากกัน
อ้าว ร้อนมา
แต่งงานเพราะเหมือนผูกมัดมือชก